ตำรวจบุกจับได้นะครับเป็นตำรวจในพื้นที่ของภูทรสลุย
อำเภอท่าแซะชุมพรจับทัดทัดหรือพรมทัศน์นุ่มนิ่ม
ชื่อนามสกุลพรมทัศน์นุ่มนิ่มแต่ว่านิสัยโอ้โหเดือดเหลือเกิน
อายุ ยี่สิบสี่ ปีบุกคลังอาวุธของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่
บ้านยายไทยอยู่อำเภอท่าแซะที่ชุมพรเนี่ย
ก่อเหตุไปตั้งแต่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาเข้าไปเอาอะไรบ้าง
บุกคลังอาวุธอะเอาหนึ่งนะคลังอาวุธก็ต้องมีเวรยามแต่นี่บุกเข้าไปถึงคลังอาวุธ
แล้วก็เอาอาวุธสำคัญสำคัญออกมาได้มากมาย
เจ้าหน้าที่ตามไปขุดหลุมขุดหลุมเพราะเขาขโมยมาแล้ว
กระสุนปืนยาวเจอมากมายเป็นลัง
ลังซองปืนก็มีแมกกาซีนปืนก็มี
ยังไม่พอสองหลุมยังไม่หมดอีกเหรอยังไม่หมด
เฮ้ยนี่เอาไปขนาดนั้นเลยเหรอ

ลูกปืนคออีกแปดสิบนัดฮะ
นี่ถือว่าเป็นการกระทำที่ล้วงคองูเห่าเหลือเกิน

ซาเล้งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาขโมยอาวุธปืน

ก็เอาไปซ่อนไว้ว่าตั้งใจจะเอาไปขายแต่สุดท้ายเนี่ย
ชาวบ้านตำรวจไม่ได้เจอนะชาวบ้านเขามาเจอก่อน
เขาก็เลยขยายผลว่าตกลงแล้วใครเป็นคนเอามาสุดท้ายแล้วก็ตามจับ
นายทัศน์หรือพรมทัศน์ได้ฮะและห่างจากจุดเกิดเหตุที่เอาไปฝังเนี่ย
กิโลเมตรดำเนินการจับนายพรมทัศน์ได้เพื่อนน่ะ
เพื่อนอีกคนนึงหลบหนีไปกำลังขยายผลตามล่าตัวอีกเช่นเดียวกันฮะ